เขาว่ากันว่าโลภมากนักมักลาบหาย
นี่ลาบยังไม่มาเลยนะคะหายไปแล้วค่ะ
เจ้าของร้านขายชานมไข่มุกที่จังหวัดชนบุรีค่ะ

คือป้าเนี่ยทำทีมาเที่ยวร้านชานมไข่มุกทำทีว่ามาซื้อ
แต่ปรากฏว่าหลอกหลอกให้ซื้อเบอร์ทองค่ะ
บอกว่าซื้อเลยหนูเดี๋ยวป้าไปล็อกเลขให้

ถ้าหนูซื้อสิบห้าใบใบละร้อยหนูจะได้กำไร เก้าพัน บาท
นี่แหละค่ะพอได้ยินว่าได้กำไร เก้าพัน บาท

แล้วตกเป็นเหยื่อแบบนี้คุณคะซื้อมาทั้งหมดสิบห้าใบ
ใบละหนึ่งร้อยบาทเป็นเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ
ผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อชื่อว่านางสาวสิริกูลอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของเป็นเจ้าของร้านขายชานมไข่มุกที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
คือป้าเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนะลักษณะป้ามหาภัยดูนะ
ใส่เสื้อยืดคอกลมสีฟ้าลักษณะแบบนี้
ขออนุญาตเบลอนิดนึงแต่เห็นละรูปภัณฑ์สันธารเป็นยังไง
ถ้าเกิดว่าใครเจอจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ
คือคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยบอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก
ว่าเออเห็นว่าป้ามาบอกแบบนี้ก็เลยเชื่อไปนะคะ
จนกระทั่งมาลองนั่งทบทวนอีกดีก็คือตอนนั้นป้าไปแล้ว
อกเสร็จเรียบร้อยแล้วมานั่งคิดทบทวนอีกทีว่า
มันเป็นไปได้เหรอมันเป็นไปได้เหรอ
ที่จะมีการล็อกเลขแบบนี้ก็เลยรีบคว้าโทรศัพท์
โทรไปหาคนร้ายปลายสายตัดสายทิ้งเลยค่ะ
ถูกหลอกแล้ว ขายหวย
ขายหวยแบบนี้ค่ะเป็นเบอร์ทอง
เขาบอกว่าเขาขายหวยปิงปองเขาเดินอยู่แถวนี้บริเวณนี้แล้วก็อ้างว่ารู้จักคนแถวนี้แล้วก็บอกว่าหวยเนี่ยก็คือแบบ เขาคือเป็นโต๊ะใหญ่เขาก็บอกเนี่ยเขาเป็นคนล้วงล้วงหวยเองล็อกหวยเองอะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะแบบว่า เอาลูกปิงปองอะค่ะไปแช่เย็นแล้วก็ล็อกเพื่อที่ให้ออกเบอร์นี้อะค่ะเหมือนบอกเราว่าเออเหมาหมดนี่

ตกเป็นเหยื่อนะคะไม่ฉะนั้นแล้วก็จะกลายเป็นลาบลอยแบบนี้นะ